วันนี้ สามสิบ เมษายนใช่ไหมครับ ถ้าย้อนไป แปดสิบแปด ปีก่อน
เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือครับ
วันนี้ครับ สามสิบ เมษายน เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นวันที่มีการเปิดถนนให้รถขึ้นดอยสุเทพ
ภาพบรรยากาศวันเดือนปีดังกล่าวครับ
โดยครูบาศรีวิชัย ครูบาเทิม หลวงศรีประกาศ เท่าแก่โง่และบุคคลอื่นๆครับ
มาร่วมพิธีเปิดถนนแล้วก็นั่งรถยนต์ขึ้นดอยสุเทพเป็นครั้งแรก
เวลาผ่านไปไวมากครับ แปดสิบแปด ปีถัดมาในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
วันนี้ที่ลานอนุสวรีครูบาศรีวิชัยทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ท่านรองศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดช
เปิดงานครบรอบ แปดสิบแปด ปี วันพระครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา
เปิดถนนขึ้นสู่ดอยสุเทพนี่นะฮะมีประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็คารวาสร่วมงานจำนวนมากครับ
เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา
ท่านนำชาวบ้านในภาคเหนือร่วมกันสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ
ระยะทางเกือบ สิบเอ็ด กิโลเมตร ดูครับ มีกิจกรรมรำฟ้อนต่างๆ ของพื้นเมืองภาคเหนือเขาอะนะฮะ
อีกหนึ่งไฮไลท์คือขบวนรถยนต์แบบโบราณ
จำลองเหตุการณ์เหมือนเมื่อ แปดสิบแปด ปีที่แล้วอะครับ ใช้รถโบราณรุ่นและสีเดียวกัน
กับที่เคยนำพระครูบาศรีวิชัยขึ้นดอยสุเทพ
นี่ไงมาแล้วขนขึ้นรถมาเมื่อกี้ค่ะ
แล้วนอกจากนี้อันเชิญรูปเหมือนครูบาศรีวิชัยขึ้นดอยสุเทพอีกครั้ง
นี่ครับเชิญท่านมาอยู่บนรถแบบนี้เลยครับ
นี่นะฮะ รถคันนี้เป็นรถของนายสุรศักดิ์เหมาะประสิทธิ์ที่ปรึกษาชมรมรถโบราณล้านนา
แล้วมีท่านรองผู้ว่าเชียงใหม่นั่งรถโบราณพร้อมกับหุ่นขี้พึ่งรูปเหมือน

บรรยากาศคือเทียบแล้วเหมือนย้อนกลับไปเมื่อแปดสิบแปดปีที่แล้ว

ภาพในวันนี้กับภาพนิ่งเมื่อ แปดสิบแปด ปีก่อน
เขาพยายามทำให้ใกล้เคียงหรือว่าเหมือนที่สุด
เห็นไหมฮะสีรถรุ่นต่างแบบนี้นะครับ
ก็เป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เหมือนกับว่าจากนี้ไปชาวเชียงใหม่ก็จะได้พบเจอแต่สิ่งดีนะฮะ
หลังจากที่ผ่านมาก็เจอหลากหลายปัญหาที่เกิดขึ้น
อนุโมทนาสาธุอิ่มเอมใจกันทุกคนนะครับ